ซึ่งเหล่าบรรดานักเตะพวกนี้นะครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีในครั้งก่อนนะครับก็จะได้โอกาสลงเล่นในครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขานั้นคือของจริงนะครับ
ที่เป็นหน้าใหม่ซึ่งบางคนเนี่ยก็ลงสัมผัสเกมทีมชาติแล้วแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับ
ก็มีเพียงคนเดียวนะครับที่ติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก
ก็คือฟิลิปโรเลอร์แบ็คขวาลูกครึ่งไทยเยอรมัน
ซึ่งก็นับว่าน่าจับตามองนะครับ
ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เขานั้นจะได้รับหน้าที่ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา
แต่ต้องเบียดแย่งตัวจริงกับอดิษรพรมรักเหมือนกันนะครับ
ก่อนที่จะถูกเรียกตัวมาซึ่งแน่นอนว่ารายวัชเนี่ยต้องเห็นความโดดเด่นอะไรบางอย่างในตัวเขา
นั่นก็คือคู่นี้เลยครับพันศาเหวิบูรณ์กับเฉลิมพงศ์เกิดแก้วนะครับ
รวมไปถึงโอกาสที่จะเจอกับเบรารุสกับบูกินาฟาโซที่จะต้องเจอกันในวันอาทิตย์ด้วยนะครับ

ครับรอบชิงชนะเลิศติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวี
เลยนะครับแล้วคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

ครั้งที่ สี่สิบห้า ถึงขอบสนามได้นะครับ

ก็เชียร์ทีมชาติไทยได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒